ถ้าพูดถึงสามภูเขาเนี่ยเขาชะพลูซึ่งเป็นต้นเพลิงเนี่ยนะครับ

ควบคุมไว้ได้แล้วแต่ทีนี้เหลือเขาตะแบก
ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ของเขาตะแบกนะฮะ
ยังมีไฟที่กำลังลุกลามอยู่
ก็ควบคุมไว้ได้ในวงจำกัดรอเฮลิคอปเตอร์ขึ้นเอาน้ำไปรถ
เราจะมีภาพบรรยากาศสดให้คุณผู้ชมได้คอยดูอย่างต่อเนื่องนะครับ

เมื่อสักครู่นี้เราเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าฮอของทางกองทัพบินขึ้นไป
ไปสูบน้ำมาแล้วแล้วก็ลำที่คุณผู้ชมเห็นแบบชัดเลยเนี่ย

เพราะว่าจริงเมื่อวานมันมีเหตุดราม่าขึ้นมา
มีเหตุดราม่าที่ว่าว่าเอ๊ะทำไมทำไมถึงไม่รีบไปดับไฟ
เพราะว่า จริง จริงๆเมื่อวานมีข่าวออกมานะในโซเชียลดราม่ามากจริง
ว่าฮอทั้งของกองทัพทั้งของปพจะมากี่โมงคุณ
มาวันนี้บ่ายโมงกว่า อ้าว ทำไมถึงไม่มาช่วงเช้า ใช่ แล้ว
ไงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบแปดเย็นใช่ไหม
ทีนี้พอมันกลายมาเป็นประเด็นในโลกโซเชียล
จริงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะทางผู้ว่าบัญชาชาวรินทร์

บอกว่าการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยคือต้องดูด้วยนะ
ดับไฟหนึ่งในพื้นที่เขาตะแบกตรงนี้มันสูงชัน
แล้วกลางคืนจะไปปฏิบัติหน้าที่มันไม่สามารถทำงานได้

แต่ปรากฏว่าเช้าวันนี้จากเดิมกำหนดการบ่ายโมง
เลื่อนมาเร็วขึ้นเป็นสิบโมงครึ่งที่ผ่านมา

ก็จะบินสำรวจพื้นที่ภาพถ่ายทางอากาศ
ส่งภาพมายังภาคพื้นประเมินวางแผนการทำงานด้วย
ทีนี้ผู้ว่าบอกเลยนะคะว่ายังไงก็ต้องเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องความสำคัญของความ
ปลอดภัย ของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานเป็นหลักเลยนะคะนี่ค่ะภาพ สดๆที่เราได้ดูอยู่ไปพร้อมๆกันเริ่มปฏิบัติหน้าที่แล้วนะคะฮ อทั้งสองลำค่ะ ครับ อืมใช่นะครับหอเนี่ยไปเขาเรียกไปเอาน้ำมานะ
แล้วก็เตรียมขึ้นบนเหนือเขาตะแบกแล้วนะฮะ

ฏิบัติภารกิจมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะครับ

มันลุกลามลงมาถึงเนินเขาถึงบ้านเรือนประชาชน